สื่อกระแสหลักอย่างทีวีนำเสนอแล้วคนพูดถึงกันเยอะมาก
กรณีคลิปที่คุณครูท่านหนึ่งที่สอนวิชาพระพุทธศาสนา
ด่าเด็กยับเลยลามปามไปถึงพ่อแม่
ขู่ยิงทิ้งสารพัดเลยแล้วใช้คำหยาบคายดูคลิปต้นเรื่องก่อน
แต่ว่าล่าสุดนะคะครูคนดังกล่าวคุณผู้ชมครูคนดังกล่าวออกมาขอโทษ
แล้วก็มีคำสั่งย้ายแล้วนะคะ
พ่อแม่มึงร่ำรวยไม่เคยด่าหรอก
กองเขาหรือเปล่า
ถึงชั่วอย่างนี้กูจะบอก
ให้นะ กูจะแก้ปัญหาแก้ไม่ตกอยู่ตอนนี้

จะฟังน่ะมึงไม่เรียนให้ฟังกูดูสารรูปนะหวีผม
เล่นโทรศัพท์
กันมั้งกูว่า กูเตือนแล้วนะ ไม่อยากเชื่อว่ามันของแต่ปากมันเป็น เนี่ยมันกดนะลูก มันจะถูกนะลูกไม่อยากเรียนก็ออกไปสิมึงแค่ได้บอกบอกกี่รอบแล้วหมา มีมึงคนเดียวน่ะ อืมอะ
ถึงแม้ว่าเราจะดูดเสียงบางคำออก

เดาออกเลยเดาออกเลยนะคะว่าคืออะไรนะคะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วเหตุการณ์เนี่ยเอาจริงแต่ว่าไม่ว่าวิชาอะไรก็แล้วแต่
วิชาอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะด่าหยาบคายขนาดนี้นะคะ
แต่ครูคนนี้ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตอนที่ด่าเด็กรัวแบบนี้คือ
ชั่วโมงเรียนวิชาพระพุทธศาสนา
ของนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาคมที่ศรีสะเกด

ขู่ยิงด่าทอเด็กหยาบคายแบบนี้ค่ะแล้วลามไปถึงพ่อแม่

คือที่มันเกิดขึ้นเราลงพื้นที่ไปดูมาแล้ว
มันเกิดจากอะไรทำไมครูถึงต้องด่าขนาดนี้
สาเหตุมาจากครูไม่พอใจ
ไม่พอใจที่เด็กนักเรียนไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็กินขนมในห้องเรียน
แต่บางคนก็คือหวีผมกันด้วย
เล่นกันคุยกันในขณะที่ครูสอนนะคะ
ครูเตือนตอนนั้นนะคะเด็กนักเรียนบอกว่า
เอ้าก็เพื่อนก็หยุดกินขนมแล้วทุกคนก็กลับมาเรียนแล้วนะคะ
แต่อารมณ์ครัวมันพุ่งไปแล้วมันหยุดไม่ได้อะค่ะ
พุ่งไปแล้วหยุดไม่ได้ครูด่าต่อจ้ะ
หยาบคายเด็กนักเรียนบอกว่า
ก็เลยอดไม่ไหวต้องถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน

พฤติกรรมเป็นแบบนี้มานานแล้วค่ะ
ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดครูในคลิปออกมาชี้แจงนะคะ
ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยสอนก็ตามปกตินี่แหละ
แต่ว่ามีเด็กนักเรียนหลายคนไม่ตั้งใจเรียน
เล่นโทรศัพท์หวีผมกินขนม
ประกอบกับว่าตนเองมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ

ก็เลยเกิดความเครียดสะสมอันนี้ครูชี้แจงนะคะ
สุดท้ายหลุดใช้คำพูดรุนแรงด่าเด็กนักเรียน
เพราะอยากให้เด็กตั้งใจเรียนเป็นคนดี
ตอนนี้รู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่ทำลงไป
ก็เลยอยากกราบขอโทษผู้ปกครองนักเรียนทุกคน
ยืนยันว่าพฤติกรรมแบบนี้จะไม่มีอีกแล้วนะคะ
แต่ถามว่าทันไหมไม่น่าทัน
เพราะว่าล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียน
คุณคณิตพันธ์จามอนธัญวาสนะคะ
บอกว่าตอนนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

มีคำสั่งย้ายครูคนดังกล่าวไปช่วยราชการ

มีผลตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมคะ

แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ

ครูที่อยู่ในคลิปแล้วก็นักเรียน
ที่เรียนในชั่วโมงวิชาพระพุทธศาสนาวันนั้นด้วยนะคะ